ผู้ชายคนนึงโดนวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มานะ

ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งทุ่มทั้งทืบ
ทืบคือกระทืบนะแล้วก็ลาก

แต่ความดราม่าความพีคของข่าวนี้คืออะไรรู้ไหมคุณ

รู้ชื่อคนร้ายหรือยังอะรู้ที่อยู่คนร้ายหรือยังอะ

อ้าวแล้วอย่างนี้จะมีตำรวจไว้เพื่ออะไรอะ

คือคนเจ็บเขาพยายามวิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือนะ

เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปพร้อมกันเลย

คนเจ็บนะลูกศรสีเขียวเห็นไหมกองอยู่ที่พื้นนะคะ

แล้วจุดตรงนี้คุณผู้ชม

อยู่ริมถนนโพพระยาท่าเรือ
ตำบลไผ่ขวางค่ะที่บ้านหมอของสระบุรี
คนอื่นที่ไม่ใช่ลูกศรแดงอะนะ

แล้วพยายามจะเข้าไปช่วย
ไปช่วยไม่ให้สองวัยรุ่นทำร้าย

ผู้ชายคนที่ถูกทำร้ายชื่อว่านายสมทบสังศรี
อายุสี่สิบสองปีค่ะอุ้ยแต่ขนาด

วัยรุ่นสองคนยังไม่หยุดคุณผู้ชม
ดึงลากตัวนายสมทบไปค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งนะพอเจ้าของร้านตะโกนห้าม
จะเข้าไปห้ามนี่ก็โดนด่าด้วย

นายสมทบโดนทำร้ายจนนิ่งอยู่กับพื้นนะคะ

พยายามไล่ให้วัยรุ่นสองคนออกจากร้านไป

ใช่ค่ะเจ้าของร้านพอเห็นแบบนี้

เพราะว่าสภาพนี้ก็อ่วมจริงนะ
ญาติของนายสมทบฝั่งคนเจ็บเนี่ย
ก็ไปแจ้งความที่สพบ้านหมอค่ะ

นักข่าวของเราก่อนจะคุยกับตำรวจนะ

เล่าให้ฟังแบบนี้ ตัวนะสมทบเนี่ยนะเป็นน้าของหนูเอง ครับ
เจ็บขนาดที่ว่าเลือดออกในสมองกระโหลกร้าว
คุณคิดดูต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพระพุทธบาท
อาการน้าหนูเนี่ยสาหัสมาก
นักข่าวของเราก็ถามหลานไปเหมือนกันว่า
เอ๊ะที่น้าโดนทำร้ายนี่น้าไปทำอะไรเหรอ
หลานสาวบอกว่าพี่หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมนะหนูถึงโดนแบบนี้
แต่มีคนมาบอกหนูว่าวัยรุ่นสองคนที่เขาทำน้าหนูน่ะ

ตามออกมาเลยมาทำร้ายแบบนี้เลยค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้โทรไปสอบถามกับพนักงานสอบสวนนะ
ว่าคุณตำรวจคดีของน้าหนูเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ตำรวจถามกลับมาอ้าวแล้วรู้ชื่อคนร้ายยังอะ
รู้หรือยังว่าคนร้ายบ้านอยู่ไหน
แล้วกลายเป็นว่าให้เธอไปหาหลักฐานเอง
คลิปกล้องวงจรปิดที่เราได้ดูเนี่ย
ตัวหลานเนี่ยไปขอมาจากร้านนะ
แล้วทำไมตำรวจถึงไม่ลงมาตรวจสอบ
อันนี้หลานก็ตั้งคำถามแล้วก็บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับน้าด้วย
อยากให้เอาตัวคนที่ทำมาดำเนินคดีให้ได้

ยังไม่พ้นขีดอันตรายกระโหลกร้าวอยู่อะค่ะ
ทีนี้นักข่าวของเราลงไปยังจุดที่เกิดเหตุ

ไปถามเจ้าของร้านว่าเอ๊ะหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย

มีคนมามีตำรวจมามาลงพื้นที่มาตามคดีหรือยัง
ยังไม่ได้มาขอดูกล้องวงจรปิดไม่ได้มาถามอะไรเลยค่ะ
โอ้โหแล้วพี่สาวของตัวคนเจ็บเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าตอนนี้น้องชายนะยังมีเลือดข้างอยู่ในสมอง
คุณหมอพยายามดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
แม่รู้เรื่องนี้แล้วแม่ก็รับไม่ได้หรอกค่ะ
ว่าลูกต้องถูกคือโดนกระทำแบบนี้
มันแรงเกินไปมันรุนแรงฮะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดฝั่งนั้นจะติดต่อมาไกลเกลี่ยไม่เอายังไงก็ไม่ยอมความ

คือมันโหดร้ายอะจับทุ่มอะ หนูก็รับไม่ได้หนูดูไม่ได้ทุกวันนี้ ดูคลิปเปิดคลิปทีไรก็สะเทือนใจทุกทีแต่ตอนนี้นะ เลือดอะ ซึมอยู่ที่ที่สมองไอ้ ตำรวจคนที่ถามคือใครวะ
กระโหลกล้าว หมอเขาให้ยาอยู่ตอนนี้ แต่ พูดได้แล้วแต่ว่า พูดแบบ ไม่รู้เรื่องอะพูดแบบเออ เหมือนเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อันนี้ต้องฝากจริงถ้าเกิดว่าที่สพบ้านหมอเปิดไทยรัฐทีวีอยู่
อยากฝากเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเราเองก็ไปถามทางผู้กำกับสพบ้านหมอ
เหมือนกันพันธุ์ตำรวจเอกชานภาคสุวรรณชื่นเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะให้ชุดสืบลงพื้นที่ไปหาเบาะแสคนร้าย
แล้วเดี๋ยวจะเรียกฝั่งผู้ก่อเหตุที่บอกว่าเป็นวัยรุ่นสองคน

อย่าปล่อยเอาไว้นะคะช่วยตามหาตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งสองคนด้วยค่ะ